ใครสงสัยว่าทำไมทำไม
พ่อม่ายสุดฮอตอย่างสงกรานเตชนรงค์ค่ะ
ไม่ไปร่วมงานวันเกิดน้องปีใหม่
ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนและเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวนะคะ
หลายคนเนี่ยคาดเดากันไปต่างนานา
บอกว่าคุณแอฟเนี่ยมีเงื่อนไขที่ชัดเจนเกินไปหรือเปล่า
ล่าสุดนะคะคุณแอฟทัศออนก็เลยขอออกมาชี้แจงแบบละเอียดยิบว่า
เหตุผลเนี่ยไม่ใช่อย่างที่หลายคนคิด ว่าเจ้าตัวเนี่ยกีดกัน
หรือว่ามีเงื่อนไขอะไรเยอะแยะนะคะ
แต่ว่าเป็นเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยให้คิวเพื่อเชิญบ้านโบนันซ่ามาร่วมงานลูกสาวครบทุกคนแล้ว
แต่ติดที่หนุ่มสงกรานนั่นแหละที่ตอบกลับมาชัดเจนว่าวันนั้นไม่สะดวกค่ะ
ตอบได้ชัดเจนเลยค่ะว่าไม่ได้มีการไม่ให้ไป
แล้วก็แอปเชิญค่ะเชิญทั้งคุณสงกรานแล้วก็เชิญคุณพ่อคุณแม่คุณสงกรานด้วยค่ะ
ให้คิวตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าก็คือก่อนวันเกิดลูก
พอถึงวันเกิดก็คือวันที่หนึ่งก็มีการเชิญล่วงหน้าค่ะ
ก็คือเชิญคือก็บอกชัดเจนค่ะว่าเชิญมาพิธีทางสงฆ์ก็คือแบบเลี้ยงพระนะคะ
แล้วก็แบบถวายสังขทานอะไรอย่างนี้ค่ะเลี้ยงพระแล้วก็
แล้วก็เชิญร่วมรับประทานอาหารกลางวันด้วยเพราะว่าตอนกลางวันเราก็เลี้ยงวันเกิดปีใหม่ค่ะ
เขาก็มีการตอบมาล่วงหน้าตอบมาวันที่สามสิบเอ็ดมั้งคะค่ะ ว่าไม่สะดวกมาร่วมงานนะคะ
ตอนที่เขาพาน้องปีใหม่ไปจัดงานวันเกิดเขาได้บอกพี่แอฟไหมคะว่าหรือชวนพี่แอฟไหมคะ ไม่ได้ชวนค่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่การจัดงานวันเกิดนะคะเขาก็มารับปีใหม่เป็นปกติอะค่ะ
เพราะว่าก็ทุกอาทิตย์มารับอยู่แล้วก็วันที่แปดเขาก็มารับปีใหม่ไป แอฟก็ไม่ได้ถามอะไร
นี่แหละค่ะหลังจากที่คุณแอฟทักษะออนออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้ปุ๊บโอ้โหกระแสบนโลกโซเชียลเทไปถล่มทางด้านคุณแมทกับคุณสงกรานต์ทันที
เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยช่วงวันเกิดของน้องปีเนี่ยคุณแมทกับคุณสงกรานเขาอยู่ด้วยกัน

เพราะคุณแมทเนี่ยเป็นคนโพสต์รูปคู่เองนะคะซึ่งคนในโซเชียลเนาะพอเห็นแบบนี้แล้วก็อารมณ์ขึ้นก็เลยเข้าไปต่อว่าคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย
แต่ใจเย็นนิดนึงนะคะคือทุกอย่างทุกคนเนี่ยมันมีเหตุผลทุกการกระทำมันมีเหตุผลนะคะยังไงเป็นวันเกิดของน้องปีคุณพ่อเขาก็ร่วมอวยพรอยู่แล้วเขาก็มีการโพสต์ลงโพสต์รูปลงไปในอินสตาแกรมนะคะความเป็นพ่อความเป็นลูกเนี่ย ตัดกันไม่ขาดเขารักกันดีอยู่นะ ยังอยู่
ใช่นั่นแหละเออเขาก็มีการแบบเป่าคงเป่าเค้กนะแล้วก็เลี้ยงวันเกิดย้อนหลังให้ลูกเขาแล้ว
ถูกต้องเขาก็เลี้ยงทั้งครอบครัวของเขาเหมือนกัน